มา ปันๆ เลยแม่พูดกันจังเลยนะบอกว่าไปทำจมูกมาสองเดือนก่อน เออเขาบอกว่าไปทำที่เกาหลีเหรอบอกไม่ไม่ใช่ไม่ได้ไปที่ เกาหลี ไม่ต้องไป ถึงเกาหลีไปเกาหลีนะไปเที่ยว เออเกาหลีไป เที่ยวแต่ว่าทำที่เมืองไทยนี่แหละ ให้แม่นั่งไปอยู่ก่อน ปันยัง ไงนะเออ เอาปันปันทำไมปันปันทำไม อืม อืมเอาไม่ไป ถึงเกาหลี นะ อ๋ อ
ด่าได้แต่อย่าเยอะนะทำมาแล้วเนี่ยหนูแก้ไม่ได้ค่ะ เอออย่าได้ทำมาแล้วหนูแก้ไม่ได้ค่ะ ด่าได้แต่อย่าเยอะ

นี่ปัญหา ลืมมากทุบทำใหม่เลย
คนไม่ชอบนะก็เสียเซลล์เป็นธรรมดานะคะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าทำแล้วมั่นใจขึ้นก็เป็นสิ่งที่ดีกับตัวเราเอง
แรกก็อาจจะดูเขินนะนางบอกก็ดูเขินเหมือนกันนะ
เขินแขนอะไรวะไม่เห็นเขินเลยทำมันสองสามรอบสบายสวย
ของคุณแม่หันข้างให้ดูเลยเห็นไหมดูสิหันข้างให้ดู

ถูกไหมนี่ นี่บอกว่าเอาอาจารย์ลักษณ์มาทำนายปีหกสิบในรายการบ้างสิคะปีใหม่นี้เนาะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาค่ะคุณผู้ชม